คุณผู้ชมฮะอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับผู้ใช้บริการบนรถเมย์เหมือนกัน
ไม่เชื่อมั่นไม่เชื่อใจคนขับ
เพราะคนขับเหมือนเมาแล้วขับ
ขับสายไปสายมาขับไปชนมอเตอร์ไซค์โดยไม่รู้ตัว
แล้วตอนเลี้ยวรับผู้โดยสารเกือบจะชนผู้โดยสาร
และอีกอย่างหนึ่งเปิดประตูนะฮะให้ผู้โดยสารลง
อยู่ก็ปิดประตูเกือบจะหนีบผู้โดยสารแล้ว
จึงเกิดเป็นคลิปนี้ที่ผู้โดยสาร
เขาต่อล้อต่อเถียงกับคนขับรถนะฮะ คือพี่อะ ขับรถ แย่มากๆเลยค่ะ คือเมื่อกี้ก็ปิด
ประตูโดนผู้โดยสารนะคะ มันมีปัญหาอะไรคุณผมขอถามหน่อย ถามคนในรถได้เลยค่ะ
มันมีปัญหาอะไร ฮะ ก็เหมือนพี่จะหลับในไงคะเขาก็เลยจะ ขับรถสายไปสายมานี่นะ เมื่อกี้ก็ชนมอเตอร์ไซค์
มันไม่ใช่
ตอนแรกพี่ก็ขับขับโดนฟุตบาทหรือขับโดนอะไรประตูดังลั่นเลยค่ะ

คือตอนแรกหนูหลับอยู่ไงคะแล้วหนูไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
คือชนมอเตอร์ไซค์ไม่รู้มอเตอร์ไซค์ มันชนตรงไหน
ชนชนมอเตอร์ไซค์มันชนตรงไหนล่ะ

ถ้าไม่พอใจแล้วก็โทรไปเลย
โทรแน่นอนค่ะไม่ต้องท้าค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมฮะคลิปนี้นะฮะผู้โดยสารถ่ายเอาไว้นะฮะ
ผู้โดยสารผู้หญิงก็ตำหนิติเตียนต่อว่า
คนขับรถคันนี้นะครับ
บอกว่าถ้าพี่ไม่มีสติพี่พักเถอะ

เพราะว่าตลอดเส้นทางเนี่ยคือมันมีอะไรนะวีรกรรมมาตลอดเลย
คืออย่างนี้ครับเหตุการณ์ที่เราได้ฟังเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง
แต่จริงคลิปนี้ยาวเหมือนกันนะ

เสียงลุงนี่ชัดเลยชัดคืออะไรคุณ
ชัดเหมือนคนเมาอะนะครับ
จบอาชีพเถอะลุงอันตรายต่อผู้โดยสาร
คนขับมีอาการแปลกคล้ายคนเมา
ขับชนมอเตอร์ไซค์ชนฟุตปาดขับสายไปมา
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนรถเมษายหนึ่งในกรุงเทพนะครับ
ผู้โดยสารผู้หญิงคนนี้เธอทนไม่ไหวแล้ว
ลุกขึ้นมาอัดคลิปแล้วก็ถามกับคนขับ
คนขับก็มาต่อล้อต่อเถียงกับเธอนะฮะ
บอกแบบนี้หนึ่งพี่เมื่อกี้ตอนพี่จะเลี้ยวรถ
เกือบจะเสยผู้โดยสารแล้ว
เพราะผู้โดยสารรออยู่ตรงแถวนั้น

สองก็คือพี่น่าจะไปชนมอเตอร์ไซค์นะ
แล้วพี่ไม่รู้ตัวนะเสียงดังโครมเลย
ผู้โดยสารได้ยินกันทั้งคันแหละ

ก็บอกนะว่าชนมอเตอร์ไซค์จริง
สาม พี่ขับสายไปสายมาสายเป็นงูเลย

สี่พอพี่ส่งผู้โดยสารนะ

แล้วพี่ปิดประตูหนีบผู้โดยสาร

พี่ขับไม่มีสติพี่ควรพักก่อน
ทุกคนบนรถอยากมีชีวิตอยู่

หลังจากนั้นผู้หญิงคนที่ถ่ายคลิปนะ
ลงจากรถตอนลงจากรถนะ

แล้วเธอบอกจอดจอดจะลงป้ายจะลงป้าย
แล้วเธอก็หันไปบอกกับผู้โดยสารคนอื่นนะ

เพราะจริงผู้โดยสารคนอื่นก็เข้าข้างเธอ

ชื่นชมน้องคนถ่ายคลิปที่มีใจกล้าและเก่งนะครับ

และความปลอดภัยให้ผู้โดยสารทุกคนนะครับ
ส่วนที่ว่าคนขับจะเมาหรือไม่เมา
ก็ต้องรอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาตรวจสอบนะฮะ
เพราะว่าผู้หญิงคนที่ถ่ายคลิป
พอลงจากรถปุ๊บเธอถ่ายด้านหลังเอาไว้เลย
รู้ทะเบียนรู้เลขของรถคันนี้ชัดเจนนะฮะ
ก็ต้องรอให้บริษัทต้นสังกัดออกมาชี้แจงถึงเหตุการณ์ด้วย

ไปบอกต้นสังกัดเลยก็ได้อะไรอย่างนี้

นี่ตอนที่เธอลงนะเธอก็ถ่ายไว้นะ
ถ่ายหลังรถไว้ชัดเจนเลยนะฮะ

ขึ้นรถสายนี้วิ่งรังสิตบางใหญ่

ขับกระชากตั้งแต่ออกจากอู่แล้ว
แล้วหลังจากนั้นกระเป๋ารถเมย์ก็ลงจากรถแล้วก็หายไปเลย

ผู้โดยสารในรถเห็นก็ลงจากรถยังไม่ถึงปลายทาง

บอกว่าโอ้โหเหตุการณ์อย่างที่ทุกคนเห็นในคลิปนี่แหละ

ฟังเธอเล่าดีกว่าเธอเล่าจากปากเลยนะฮะ

หนูก็ตัดสินใจที่จะลงเพราะว่าเหมือนเขาไม่พอใจแล้ว
หนูก็กลัวแบบเขาไปแบบ

เขาก็ยังที่จะขับต่อไปค่ะจนหนูต้องตะโกน

อ่าเขาก็เลยจอดแล้วเขาก็ขับไปเลย

ก็ไปร้องเรียนในท่ารถเมย์สายดังกล่าวนี้ด้วยนะครับ
ซึ่งนายท่าชี้แจงเบื้องต้น
บอกว่าเรื่องของคนขับต้องรอให้ตรวจสอบนะฮะ
ว่าตกลงแล้วเมาหรือไม่หรือทำผิดกฎระเบียบ
ของทางต้นสังกัดอย่างไรบ้างนะครับ
แล้วมันมีกรณีที่กระเป๋ารถเมย์ลงกลางทาง

ลืมเอกสารก็เลยลงไปเอา
คือกระเป๋ารถเมย์อาจจะไม่เกี่ยวแต่ว่าคน